แต่ว่าคุณผู้ชมที่จะลงทะเบียนเราชนะนะครับ
วันจันนี้ไม่ต้องไปเฉพาะที่ธนาคารกรุงไทย่ แล้วใช

แล้วก็ผมอยากจะให้ฝากไปถึงรัฐบาลครับ

ข้อมูลที่ธนาคารกรุงไทยมีในครั้งนี้นะครับ
มันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ทำให้ท่านจะได้รู้ว่าคนไทยที่นะฮะไม่มีสมาร์ทโฟน หรือบางคนลูกหลานอาจจะเอาสมาร์ทโฟนอันเก่าที่ลูกไม่ใช้แล้วเนี่ยไปให้ใช้อะแต่เขาไม่สามารถที่จะเล่นเน็ตลงแอปอะไรก็ออกไปโทรเข้าโทรออกกันอย่างเดียว มันมีจำนวนเท่านี้แหละครับ คราวหน้าถ้าจะออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยา แล้วถ้าจะ
สมาร์ทโฟนสมาร์ทสมาร์ทสมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะขอให้เอาข้อมูลนี้จากธนาคารกรุงไทย
มาประเมินด้วยครับผมยกมือกลับขอบพระคุณเลยฮะ
แล้วก็เอาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นบทเรียนด้วย
อย่าให้ประชาชนต้องมาลำบากกับการที่จะมาขอเงินเยียวยา

นี่หลายคนตั้งคำถามนะคะว่าขนาดว่าเงินมีอยู่ในกระเป๋า
แล้วเอาเงินมาแจกยากขนาดนี้แล้วปัญญาที่จะไปหาเงินมาเนี่ย
มันยากขนาดไหนนะคะ
ช่างมันเถอะคุณผู้ชมนะประสบการณ์นะเรียนรู้กันไปค่ะ
แต่ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ก่อนที่จะเข้าข่าวดิฉันไปขอดูน้องทีมงาน
บอกขอดูภาพนี้หน่อยพอดูแล้ว ขออนุญาต
ยังไงฮะ ขออนุญาตขำคือน่ารักมากค่ะ
คุณยายต้องสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนรับสิทธิ์เราชนะใช่ไหมคะ
ให้มันตรงกับรูปในบัตรไงใช่สแกนเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักที
มีชาวเน็ตไปให้คำแนะนำด้วย แล้วทำตามคำแนะนำของชาวเน็ตประสบ ความสำเร็จหรือเปล่า ดูคลิปแรกก่อนค่ะ ยังไง เออ อ่า
อีกหาปากไม่เจอ แกเอาปากมาใกล้ๆ เข้ามาเข้ามา เข้ามา
เข้ามา เอาเข้า กระนายอย่ามา ดีนะคือปุ้ยดูแล้ว
ปุ้ยขำแล้วปุ้ยถึงอ่านข่าวนี้ได้
ค่ะ ตอนนี้ถ้าก๊อฟอ่านข่าวนี้ก๊อฟอ่านไม่ได้แล้วครับ

กล้องมาที่หน้าก๊อฟจังเลยอะคือแบบ คุณยายน่ารักเนอะ ทำน้ำตาไหล คือลำพังคือผมเข้าใจ
ต้องเอาหน้าไปใกล้จนแบบจมูกปากแบบโตมันถึงจะผ่าน
ให้มันแบบชัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณยายแกก็เออเนอะขำน้ำตาไหล
คือประหนึ่งว่าชัดทุกรูขุมขนนะคะ
ใกล้ขนาดไหนเหรอคุณรู้ไหมสแกนรอบแรก
สแกนเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านนะ
คือจริงวันนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปใช่ไหมคะ
คนที่ได้สิทธิ์ในโครงการเราชนะ
จะได้รับเงินงวดแรก สองพัน บาทผ่านแอปเป๋าตังค์ใช่ไหมคะ
ขั้นตอนที่ยากที่สุดนี่แหละค่ะ
คือขั้นตอนการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าให้ผ่าน

กลายเป็นเรื่องขำลั่นบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ

แกนเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จทุกที
คุณยายพยายามที่จะขยับหน้าเข้าไป
ขยับเข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อย

สรุปว่ารอบแรกไม่ผ่าน
ทีนี้ลูกหลานก็ไม่รู้จะทำไงแล้วล่ะค่ะ

เผื่อจะมีวิธีที่ทำให้การสแกนใบหน้าของคุณยาย
ผ่านได้ง่ายบ้าง
ต้องหันตัวเองไปหามุมที่แสงเข้าหน้าชัด

ยายลองเอาแป้งมาทาที่หน้าให้ขาวดู

คุณผู้ชมอยากเห็นขั้นตอนการทาแป้ง

คืออย่างที่ผมบอกอะ
คือถ้าแสงมันไม่พอมันจะสแกนไม่ผ่าน

ก็เอาแป้งมาทาเพื่อให้หน้ามันขาวขึ้น
แล้วมันก็เลยจะผ่านเพราะบางทีเนี่ยรอยเหี่ยวยดเรา

ไม่ผ่านอยู่ดีสุดท้ายรู้ไหมคุณยายทำไง
ลูกหลานบอกว่าถ้าลองวิธีนี้นะ

หลานพาคุณยายไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่
เนื่องจากบัตรประจำตัวประชาชนใบเดิมมันสีซีด

สุดท้ายสำเร็จไหม สำเร็จ

สำเร็จนะฮะแต่ว่าบางคนไปแสดงความคิดเห็น
เอานะวิธีที่ง่ายกว่านี้คือ
ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่
ง่ายกว่าการไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่คือ
ถือบัตรประจำตัวใบเก่า

เพื่อให้ธนาคารยืนยันตัวตนให้ก็ได้นะคะ

นี้รอบนี้ พี่ต้องถามให้ชัดว่าทำหน้าใหม่หรือทำบัตรประจำตัว

รูปตัวจริงปัจจุบันแล้วแก้มออกแล้ว

หลายปีพี่ไม่ค่อยทำบัตรประชาชนหาย

แต่ก็ยังรอเหมือนเดิม ขอบคุณครับ